เกิดเหตุสลดขึ้นลูกฆ่าแม่ครับ

ล่าสุดเนี่ยก็สามารถที่จะควบคุมตัวคนก่อเหตุได้แล้ว

เหมือนยังไม่สลดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นเหตุสยองที่เกิดขึ้นครับคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อตอนช่วงบ่ายสามที่ผ่านมาครับ
ตำรวจโรงพักลาดกระบังรับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกฆ่าตาย
อยู่ในซอยลาดกระบัง ยี่สิบหก ถนนอ่อนนุชลาดกระบังนะครับ
ไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง

ห้องเกิดเหตุเป็นห้องไม่มีเลขที่

แล้วบนฟูกเนี่ยไปเจอร่างของนางชัยอายุหกสิบเอ็ดปี
นางชัยมีอาชีพเป็นพนักงานทำความสะอาด
บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งเป็นแม่บ้านนะพูดง่าย
เป็นแม่บ้านภายในสนามบินสุวรรณภูมิ

นอนตายสภาพศพคือถูกของแข็งทุบเข้าที่หัว

นอกจากนี้ใกล้กันกับศพพบถังแก๊สแบบเล็ก
ถังแก๊สนี้มันเปื้อนเลือดและตกอยู่ด้วยเจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บรว
รวมทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐาน และก็นำร่างเนี่ยส่งชนะ
สูจน์ต่อไปนะฮะ คนก่อเหตุก็คือ ลูกชายครับคนก่อเหตุคือ
นายน้อยอายุ สามสิบเจ็ด ปีครับ คนนี้ฮะตำรวจคุมตัวเอาไว้ได้มี
อาการนิ่งเฉยเงียบขรึมไม่พูดไม่จาไม่ยอมให้การใดๆ
ตำรวจก็เลยต้องคุมตัวไปโรงพัก จากการตรวจสอบข้อมูลนะครับ
พยานบุคคลแวดล้อมบอกว่าได้ยินเสียงคนทำร้ายร่างกายกัน
ช่วงประมาณสักสามทุ่มคืนวันที่สิบสามศุกร์สิบสามมกราคมนะฮะ
แล้วเสียงก็เงียบไปเลยจนกระทั่งญาติของผู้ตายเนี่ย
เปิดห้องมาแล้วมาเจอว่าอ้าว ป้าชัยตายแล้วครับ

ได้ยินเสียงคนต่อยกันนะครับ อ๋อเหรอทะเลาะวิวาทใช่ครับ
กำลังทุบตีอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ยินเสียงโต้เถียงกันใช่อ๋อ ทำร้ายกัน
แต่ไม่มีการโต้เถียง ไม่มีการโต้เถียง วันนี้ไทยรัฐทีวีครับ
คุณไก๊ธนกรนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปพบกับหลานของผู้ตายนะฮะ
หลานสาวเดินทางมาดูศพแล้วก็ ให้การใน เบื้องต้น บอกว่าเคยเข้ารักษา กี่รอบ
คนที่ก่อเหตุเนี่ย นายน้อยนั่นน่ะอาการไม่ค่อยปกติเหมือนคนวิกลจริตฮะ
ก่อนหน้านี้เมื่อสองปีที่แล้วเคยพาไปรักษาที่ศรีธัญญาแล้วนะ
อาการเริ่มดีขึ้นปรากฏว่าคราวนี้นายน้อยไม่กินยาครับ
แล้วเคยเตือนป้าชัยไปแล้วด้วยว่าป้าระวังนะอยู่กับลูกแค่สองคนน่ะ
เพราะว่าทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาเกิดเรื่องเศร้าแบบนี้ครับ
ถ่ายใส่ ตรงรางน้ำใช่ไหมคะถ่ายคือแบบถ่ายไม่ลงโถอะ เออน้าแกก็แบบ ทะเลาะกันเสร็จไอ้นี่ก็หายไปอีกวันสองวันเสร็จก็กลับมา
เนี่ยหนูก็ยังคิดอยู่แบบโอ้
บอกแกอยู่บอกนะอย่าไปพูดอะไรพูดจารุนแรงนะเพราะมันสติไม่ค่อยดี
นี่ก็เคยเตือนแล้วเคยบอกแล้วก็เห็นว่าแม่ลูกเขาเคยทะเลาะกัน
ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องรุนแรงขนาดนี้นะครับ
อีกหนึ่งคนที่เราได้คุยครับ ลูกชายของผู้ตายชื่อว่าคุณชาญชัย
อายุ ยี่สิบแปด มีศักดิ์เป็นน้องชายของคนก่อเหตุแต่ว่าเป็นน้องคนละพ่อนะครับ
บอกว่าพี่น่ะป่วยมานานแล้วถึงขนาดที่ว่าเดินแก้ผ้าตามท้องถนน
ก็เคยทำมาแล้วนะครับและขาดการติดต่อกับแม่ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่
มกราคมที่ผ่านมาปกติแม่จะมาเล่นกับหลานทุกวันแต่เนี่ยติดต่อไม่ได้หลายวันแล้ว
เงียบจนผิดสังเกตออกมาตามหาเปิดประตูเข้าไปในห้องครับจริงๆแล้ว
เนี่ยนะครับก่อนจะเข้าไปเขาบอกว่าห้องเนี่ยล็อกจากข้างในด้วยพองัดเข้า
ไปได้ ภาพที่เห็นคือร่างของแม่ที่นอนตายอยู่บนฟูกที่นอนตรงจุดนั้น เป็นไปได้
ครับว่าหลังจากที่พี่ชายฆ่าแม่เสร็จ ก็ยังคงเฝ้าศพแม่ไม่ไปไหน ลองฟังฮะ
ปกติเขาจะมาหาหลานครับ ทุกอาทิตย์เขาจะลงมาหาหลานประมาณเช้าเนี่ยแต่ผมเอก
ใจเพราะว่า หลาน ก็ร้องหาเพราะว่าลูกผมก็ไม่นอนเลย ผมก็มีสาเหตุอะไรที่
เขานอนผมก็เลยขึ้นมาไปดูว่า เขาอยู่ในห้องหรือเปล่าแล้วไปถึงก็ ประตูข้างในล็อกแต่
ข้างนอกไม่ได้ล็อก ผมก็เลยเอะใจผมก็เลยให้น้องผมอะ ผมให้น้องผมอะงัดประตูเข้าไปแล้วก็เจอ
ในขณะที่เพื่อนร่วมงานของผู้ตายนะครับก็เล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ป้าชัยเขาเคยมาปรับทุกข์นะคุณศศวรรณครับบอกว่าป้าชัยเนี่ยมาเล่าเรื่อง
ของลูกชายให้ฟังอยู่บ่อยๆชอบปรับทุกข์บอกว่าเออ ลูกคนนี้เนี่ยมันไม่ค่อยได้
ดังใจเลยแล้วก็ดุด่าว่ากล่าวกันอยู่เรื่อยแล้วนะมันก็ยังไม่ดีขึ้นนะฮะ
แล้วสองคนเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในห้องเช่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวของเพื่อนร่วม
งานของป้าชัยก็บอกว่าเคยเห็นป้าเขาเตือนตลอดนะ และทุกคนก็รู้ว่าลูกของป้า
แกไม่ค่อยปกติก่อนหน้านี้หายหน้าหายตาไปก็อดเป็นห่วงไม่ได้เลย
กู้ชีพกู้ภัยรถฉุกเฉินไฟหวีวอดเต็มไปหมดเลย
ตกใจมากกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
นี่คือความในใจของเพื่อนร่วมงานของผู้ตายนะครับ
ส่วนทางคดีครับจนถึงตอนนี้ฮะ
นายน้อยลูกของผู้ตายไม่ยอมปริปากให้การใด
เบื้องต้นแจ้งข้อหาคือฆ่าบุพการีเอาไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวต้องรอผลการผ่าชนะสูตรศพนะฮะ
เพื่อรวบรวมหลักฐานเอาผิดกับลูกชายคนที่ก่อเหตุต่อไป
แม้ว่าญาติจะยืนยันว่านายน้อยเคยป่วยจิตเวช
แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะครับ
เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจจากทางโรงพยาบาล
เพื่อมาประมวลผลก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป